ดูความขึ้นหน้าเหตุการณ์วัยรุ่นยกพวกไปตีกันโอ้โหประมาณสักสิบยี่สิบคนรุมหนึ่ง

เหมือนเอาระเบิดเพลิงปลาใส่ไปเหมือนจะเผาทั้งเป็นเลย
เป็นภาพเหตุการณ์แต่ล่าสุดสองฝ่ายเขาไปเจอกัน
ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมรับแล้วบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนเริ่มก่อน
ไม่จบอีกหรออ่าแต่ให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูมันมีภาพวงจรปิดหลายมุมเหลือเกินที่มันออกมา
แล้วค่อยไปดูว่านาทีที่เขาเจอกันมันจะเป็นอย่างไร

อันนี้ตอนห้าทุ่มยี่สิบสามนาทีของสิบสามพฤษภาคมเห็นไหม
วัยรุ่นประมาณยี่สิบกว่าคนขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในตลาดสร้างใหม่แห่งหนึ่ง
ใกล้กับหมู่บ้านเมืองประชาตำบลบางครูวัดที่ปฐุมนะ
แล้วก็มีคลิปนี้ออกมานะครับนี่ฮะ
ก็เป็นคลิปที่มีคนในกลุ่มเขาถ่ายเอาไว้ในตลาดนี่แหละนะฮะ
มีกลุ่มของในปอนอายุสิบห้าปีในบอสอายุสิบเก้าปีคนเจ็บ
เขานั่งเล่นกันอยู่แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นที่ให้ดูตอนแรกเนี่ยยี่สิบกว่าคนปรีเข้าไป
เอามีดไล่ฟันทั้งคู่จนบาดเจ็บ
แล้วก็ใช้ขวดน้ำมันปลาเข้าไปจนมันกลายเป็นระเบิดเพลิง
แล้วเหมือนจะเผาเขาทั้งเป็น

ก็เลยรอดตายจากการถูกเผาอย่างหุดหวิดเลย
วงจรปิดอีกมุมก็จะเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นถือมีดกรูเข้าไปทำร้ายเขาเหมือนกันนะ
ทั้งปอนกับบอสนะฮะเนี่ยฮะมันมีหลายมุมเหลือเกินคุณผู้ชม
แล้วก็ปลาเข้าไปคือปอนกับบอสก็วิ่งหนีตาย
คือเขาบอกว่าบอสเองเขามีไฟลุกที่เสื้อตอนที่วิ่งด้วย

เพราะว่าโดนน้ำมันที่ปลาเข้าไปแล้วเขาติดไฟพอดี
วงจรปิดหลายมุมครับนะแต่อีกมุมหนึ่งจะเห็นปอนกับบอสวิ่งออกมาขอให้ชาวบ้านช่วย
จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นขี่รถตามไปอีก

คือจะเอาชีวิตเลยให้ได้ใช่ไหม

เมื่อวานนะฮะกลุ่มผู้บาดเจ็บทั้งหมดมีสี่
ไปกับผู้ปกครองแล้วก็มีหมอปลาไปด้วย
เดินทางไปติดตามคดีที่สพเมืองปฐุมธานี

นะครับนี่อันนี้อันนี้สี่คนมาแล้ว

มีผู้ปกครองพาหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ชื่อว่านายตะอายุยี่สิบสองมามอบตัว
แล้วเอาหลักฐานกล้องวงจรปิด
ขอแจ้งความกลับกลุ่มที่บาดเจ็บนั่นแหละ

จริงแล้ววัยรุ่นสองกลุ่มนี้ทะเลาะกัน
แล้วก็มีการเอาคืนกันมาแล้วหลายครั้ง
เพราะเคยพักอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ตำรวจก็อะนั่งลงนั่งลงแล้วมาคุยทำ
ความเข้าใจกันว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นอย่างไร

คุณผู้ชมไปดูไปฟังนาทีนี้ว่าเขาจะเถียงยังไงกันบ้าง
เพราะว่าไอ้นี่บอกยิงแม่บอกไม่ได้ยิงแล้ว
อย่างนี้เดี๋ยวเอาเอาคลิปมาให้ตำรวจ

โอเค เราได้ไปท้าเขาไหม เราได้ไปท้าเขาไหม ผมก็แบบก็ตอบปากกันไปอะครับ อ่าก็คือท้าเขาแหละเราพูดตรงๆไปเลยเราไม่ต้องอายใครอ่า โอเคโอเค เอางี้สรุปให้เลยนะ

บอกว่าฝั่งคนเจ็บเริ่มก่อน
เหมือนไปไล่ยิงเขาก่อนเขาก็เลยตามมาเอาคืน

อะไรแบบนี้ก็เลยเป็นการตามมาเอาคืนกัน

เดี๋ยวจะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะตรวจสอบเพิ่มเติมว่า
ก่อนหน้านี้มันมีการไปทำร้ายกันก่อน

คนที่ก่อเหตุทั้งหมดมีสิบสี่คนออกหมายจับไปแล้วห้าคนเดี๋ยว
วันพรุ่งนี้จะออกหมายจับส่วนที่เหลือเพิ่มเติมต่อไป
ถึงแม้จะมีการไปยั่วยู้ท้าทายกันก่อน
แต่ว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับ ติดคุกติดตารางมาเนี่ยโอ้โหลำบากเลยนะ